คุณผู้ชมฮะตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ราย
นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้
ก็เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็มีคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศห้าราย
แล้วก็เรื่องของการแบ่งพื้นที่ตามสถานการณ์รายจังหวัด
ก็พบว่าแต่ละกลุ่มจังหวัดมีการเขาเรียกว่าระบาดเป็นกลุ่มก้อน
อย่างเช่นนะเชียงใหม่มีกลุ่มก้อนการทำกิจกรรมของนักศึกษา
นครสวรรค์เป็นกลุ่มก้อนของสถานบันเทิง
กาญจนบุรีติดเชื้อในโรงเรียนสงขลาเกี่ยวกับผับหาดใหญ่

ส่วนนครราชศรีมามีกลุ่มทานอาหารบุฟเฟ่ร้านคาราโอเกะ
อันนี้เป็นสิ่งที่วันนี้คือโฆษกสบคไม่ได้เป็นคนแถลง
หรือว่าผู้ช่วยก็ไม่ได้แถลงแต่ว่าเป็นการให้ข้อมูล
จากการประชุมของกระทรวงสาธารณสุข
เพราะวันนี้ย้ายไปแถลงที่สาธารณสุขเขา
ใช่ค่ะแต่เห็นตัวเลขแบบนี้คือทำนิวไฮทุกวันต่อเนื่องมาสามวันแล้วนะคะ
ใช่นะครับส่วนโฆษกสวบคก็คงจะออกมาแถลงตอนสี่โมงเย็นแหละฮะ
เรื่องของมาตรการที่สอบคอชุดใหญ่เขาพิจารณา
แล้วก็ออกเป็นมาตรการชัดเจนมานะครับ
เราดูคนที่ติดเชื้อเพิ่มในวงการดารากันบ้างนะครับ

ก็คือนักร้องสาวว่านวันวานพี่สาวของโบกี้ไลออน

ส่วนอีกคนนึงก็คือมาโคมาวเลอร์
อันนี้เป็นพี่ชายของพระเอกดังมาริโอมาวเลอร์นะครับ
ขณะที่นักแสดงวัยรุ่นณนนนะครับ
จากการสอบถามคาดว่าน่าจะมาจากการไปทำงาน
เมื่อวันที่ แปดถึงเก้า เมษายนนะครับ
ก็คืออุ้มลักษณะพี่สาวของนิวเคลียร์หันศา
ก็พบข่าวร้ายเหมือนกันเมื่อตรวจพบโควิด

ตัวเธอเองสามีแล้วก็น้องดิสนี่ลูกสาววัยสองขวบ
แล้วก็ซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับช่วงเย็นดีเจเพชรจ้า
ก็โพสต์ภาพลูกชายก็คือน้องไทก้า
ทำเอาเพชรจ้าเขาก็ตัดเพาะตัวเองเหมือนกันนะ
บอกว่าโอ้โหจะครบการรักษาสิบวันแล้ว
จะได้ออกมาแล้วแต่ออกมาไม่เจอลูกแล้ว

บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขียนแคปชั่นนะบอกว่ารูเมดของนิวมาแล้ว
อย่างน้อยเรื่องดีก็คือเราอยู่ด้วยกันนะ
จะสู้กับไอ้โรคบ้านนี้ไปด้วยกันนะลูก

ข้อความของทุกคนจริงมันมีความหมายต่อพวกเรามาก
ส่วนอาการไทก้าตอนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ

ว่าไทก้าลูกลูกเป็นโรคอะไรโคอะไรลูกฟังหน่อยฮะ

สวัสดีนะ ไทก้าเป็นอะไรเป็นโคอะไร

อืมไทก้าอยู่กับหมามีแล้วนะ ตัวแสบ อืม